เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาจะไปตกปลา
แต่ทีนี้เขาทำเบ็ดตกปลาเขาทำเหยื่อหายไป
หล่นน้ำไปเขาบอกเมียให้ไปซื้อมาให้ใหม่
พอเมียไปซื้อมาให้ใหม่หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้หายไปเลยค่ะ
เอาหายไปไหนเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มาดูอีกทีนึงนี่จมน้ำตายแล้วนะคะ

จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงหน้าประตูระบายน้ำคลองแก้มลิงค่ะ
ซึ่งตรงประตูระบายน้ำมันจะเป็นคลองคอนกรีต
ริมตลิ่งเนี่ยไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้นายวิสิตโอสถ
อายุสามสิบสามปีค่ะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
แล้วก็เจอกระติกน้ำแข็งข้างในก็มีน้ำดื่มสองขวด
มีเหล้าขาวขวดเล็กขวดนึงมีเหยื่อตกปลาถุงหนึ่ง
แล้วก็ไอ้ลูกทุ่นลูกลอยสองอันมีเบ็ดคันหนึ่งวางอยู่
ทีนี้จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
ไม่ได้เจอร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ไปถามภรรยาของนายวิสิทธิ์ก็คือนางสุนิสา
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าสามีเนี่ยนะเป็นอดีตช่างทำทอง
แล้วหลังจากนั้นสุขภาพคือสายตาไม่ค่อยจะดี
ทำทองต่อไปไม่ได้แล้วมาช่วยเมียขายของ
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวภรรยาเองไปส่งสามีตกปลา
อยู่ตรงประตูน้ำค่ะห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักสามร้อยเมตร
แป๊บนึงเนี่ยตัวสามีเดินกลับมา
แล้วก็มาบอกเมียบอกว่าไปซื้อเหยื่อไปซื้อสายเบ็ดให้หน่อยสิ
มันตกน้ำไปแล้วอะ ฝั่งภรรยาก็ไปซื้อค่ะ ครับ
แล้วก็ไปส่งให้สามีที่เดิมเลย
ทีนี้พอตอนเที่ยงเนี่ยไปดูสามีอีกทีนึงเอ๊ะยังอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วเจอไม่เจอกระติกใส่ของไม่เจอสามีด้วย
ยังคิดว่าอ๋อคงไปตกที่อื่นแล้วล่ะมั้ง

แต่พอรออยู่ที่บ้านเฮ้ยทำไมสามีไม่กลับมาสักที

จนมีลุงคนนึงเนี่ยเก็บกระติกได้แล้วก็เอามาให้เธอ
ยังคิดอยู่เลยว่าเออหรือว่าสามีตกน้ำนะ
รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ให้ตำรวจมาช่วยกันหา

สุดท้ายเจอร่างสามีจมอยู่ในน้ำค่ะ

ก็เลย ครับที่ที่ที่

เจอแล้วพี่โทรหาใครให้ใครมามาดูมาค้นหา

หนูก็เลยยังไม่ได้หายังไม่ได้เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเขาตก ครับ

หนูคิดว่าเขาน่าจะไปตกที่อื่นไง

แล้วใครเป็นคนโทรแจ้งเจ้าที่ว่ามีคนจมน้ำ

ใช่เพราะว่าหนูเห็นหนูเห็นรองเท้าเขาเลย
ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้นะสาเหตุการตาย

คือกระติกมีน้ำเปล่ามีเหล้าขาวมีคันเบ็ดอะไรเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตำรวจตั้งข้อสังเกตไว้เบื้องต้นว่าหนึ่งอาจจะพลัดตกน้ำหรือ สองเนี่ยเบ็ดที่บอกว่าหายไปอะค่ะจำ ได้ใช่ไหมครับอ่าฮะ
อาจจะหล่นไปในน้ำแล้วผู้ตายไปตามหา ไปงม หาเออจนจมน้ำเสียชีวิตแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องส่งศพไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะอา พยายามไปเก็บ ครับ